เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีกันหลายจังหวัดหลายภาคหลายท้องถิ่นจริง
เพราะมันคืออาหารประจำชาติไปแล้วสำหรับเมนูส้มตำ
กิจกรรมที่เขาจัดขึ้นเนี่ยก็คือกิจกรรมตำส้มตำลีลา
อย่างที่บอกค่ะตำธรรมดาโลกไม่จำต้องตำในแบบฉบับของตลอดข่าว

น้องใบตองครับแน่ใจนะครับเพราะว่าเขามาแข่งตำส้มตำ
เขามาแข่งตำส้มตำจริงนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าลีลาแต่ละคน
นี่ไม่ธรรมดานะคะไม่มีใครยอมกันเลยนะคะดู
ดูแม่ค้าที่ตำส้มตำเขาก่อนดูชุดดูเสื้อผ้าหน้าผมของเขา
พร้อมเลยจัดเต็มกันแบบสุดทั้งการตำการเต้นนี่
ถ้าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญสายตำนี่ทำไม่ได้นะคะคุณควงสากคุณดูลีลากันควงสากแต่ละท่าน
สู้ตายกันไปเลยจ้าไม่รู้ว่าไปเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนกันเยอะแยะ
หรือว่าจะเป็นเพราะว่าฤทธิเดชของปลาร้านั่นเอง ซึมเข้าเส้นเลือดเข้าไป
ปลาร้านี่มันทำให้โอ้โห มันทำให้เป็นแบบนี้ค่ะคุณ
ปลาร้าก่อนที่จะตำส้มตำให้อร่อยเราต้องแต่งตัวให้สวยก่อนแล้วก็แต่งหน้าทาปากกันด้วยนะคะ
โอ้โหนี่ขนาดพังงายังเต้นกันขนาดนี้นะ คุณคิดดูสิแดนกระจายเลยทั้งสาวน้อยสาวใหญ่รุ่นเดอะสาวประเภทสอง
ก็ส่งตัวแทนเข้ามาประกวดจากหลากหลายชุมชนด้วยนะคะ
อย่างทีมสามใบเถาเนี่ยลีลาเขาก็แบบโยกเบาสามใบเถานะ
โยกพอดีพอดีในชุดลูกไม้สีขาวเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อีกทีมสาวแซ่บนี่ดีกรีร้อยแรงม้าควงสากสู้เนี่ยค่ะ
วงไปเลยค่ะควงแบบไม่มีถอยค่ะชนะแน่ควงขนาดนี้
และทีมนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ลงทุนไปโชว์สเต็ปแดนกันที่พื้น
เนี่ยค่ะคุณโอ้โหโอ้โหนี่คือทีมแซ่บคูณสามตำลืมผัว
แค่ชื่อทีมก็หวัดเสียวแล้วนะคะ
คุณสามีไปเลย สุดยอดจริงค่ะถ้าตำส้มตำลีลาของคุณพี่เขาเนี่ยนะคะ
ส่วนส้มตำของแต่ละทีมออกมานี่คุณเขาน่าทานนะ
ไม่ใช่ตำเล่นนะงานนี้ก็ขึ้นอยู่กับเหล่าคณะกรรมการแล้วนะคะ
ว่าจะชอบรสชาติแบบไหนลีลาแบบไหนส่วนทีมไหนคว้ารางวัล
ไปดูชมหน้าค่าตากันหน่อยค่ะ
รางวัลชนะเลิศการแข่งขันส้มตำลีลาถนนคนเดินเมืองแรกกองขี้หมุนได้แก่ ได้แก่ ได้แก่ แซ่บ คุณ

โอ้โห อย่างกับได้รางวัลระดับโลก ได้รางวัล สามพัน

ใช่ดีใจสามล้านได้สามพันแบ่งกันคนละพันค่ะ
ครกกับสากที่กระจุยหายไปแล้วอีกสองร้อยห้าสิบ

เหลือประมาณห้าร้อยเข้าตัว เออประมาณนั้น
ชื่อทีมนี้น่าจดจำมากนะน้องใบตองนะ

คุณสามีที่บ้านสะดุ้งแล้ว โอ้โห สามี ยังไง

มีบอกว่าเออถ้าขนาดนี้ก็ลืมไปเถอะ

เป็นเรื่องราวสีสันนะเอามาฝากคุณผู้ชมนะคะ